สำหรับใครที่คิดถึงศิลปินวงมายขยับเข้ามาใกล้จอกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้พวกเขากลับมาแล้วค่ะ
ตอบรับกับกระแสในช่วงที่ตอนนี้อยู่ในยุคโควิด สิบเก้า พอดีเลยนะคะ
ครั้งนี้พวกเขาขอปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์
เพิ่มความพิเศษให้กับผู้ชมสามารถเลือกเพลงที่อยากฟังได้แบบสด
เสริมทัพความสนุกด้วยแขกรับเชิญคนพิเศษอย่าง
ก็เปิดห้องซ้อมครั้งนี้ให้กับสื่อมวลชนไปเก็บภาพกันด้วย
คอนเสิร์ตจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ
บัตรได้แล้วราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นขออภัยนะคะ
คอนเสิร์ตจะจัดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะย้ำกันอีกครั้งนะคะ
ซึ่งในครั้งนี้ค่ะได้เจอหนุ่มเป้วงมายว่าที่เจ้าบ่าวอีกคนของปีนี้
เป้เผยว่าพิธีแต่งงานจะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายน
จัดขึ้นในธีมสีเขียวทองค่ะที่สำคัญหลังแต่งปุ๊บ
เป้พร้อมเปิดอู่ปั๊บขอเบบีจากน้องกรทันทีจ้า
จริงๆแล้วน้องกรเขาอยากจะได้ภาพพรีเวดดิ้งที่ไม่ได้แบบว่าออกไปแบบหวานชื่นรื่นรมแบบอย่างที่มันควรจะเป็นเลยออกมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพรีเวดดิ้งที่ เฟี้ยวแล้วก็เปรี้ยวซ่าขนาดนี้ผมรู้สึกว่าเป็นภาพใหม่ครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนได้ภรรยาใหม่ในทุกๆรูป ทุกวันนี้ยังแบบยังเลือกรูปอยู่เลยว่าอยากจะเอาลงอีกแต่ว่ากลัวแบบคนที่อยู่ในแบบโซเชียลมีเดียจะเบื่อครับ
ด้วยนะครับผมแล้วก็อยากจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนผมจะเริ่มต้นจริงๆก็น่าจะเป็นหลังจากแต่งงานไปแล้วดีกว่าผมไม่อยากให้น้องกรต้องต้องแบบถูกตั้งคำถามครับ อืมหล่อไปอีกนะสำหรับพี่เป้วงไม้นะคะก็เดี๋ยวรอดูว่างานแต่งในเดือนพฤศจิกายนจะน่ารักจะกิ๊บเก๋ขนาด